ความเดือดเนื้อร้อนใจของเจ้าของบ้าน

เธอบอกว่าโอ้มันคับแค้นใจมาก
เหตุการณ์เกิดที่จังหวัดนนทบุรี
ต้องถึงขั้นติดป้ายกราบขอร้องโจรแบบนี้
ถามว่าทำไมโจรขึ้นบ้านรวมแปดครั้งแล้วจ้า

ทีนี้ก็เลยต้องติดป้ายแบบนี้นะคะที่ฉันอ่านให้ฟัง
กลับเรียนคุณโจรขึ้นบ้านแปดครั้งหมดแล้วจริง
ไม่ต้องมาแล้วค่ะด้วยความเคารพจากเจ้าของบ้าน
ถึงขั้นนี้แล้วนะคะถึงขั้นนี้แล้วนะคะ
พึ่งใครไม่ได้ก็ต้องพึ่งตัวเองด้วยการเขียนแบบนี้แหละค่ะ
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่าเมื่อวานเนี่ย
มีโจรเข้ามาขโมยทรัพย์สินในบ้านรวมแล้วก็แปดครั้ง

แล้วตั้งแต่ปีห้าแปดคุณขาไปแจ้งความไว้ที่สพบางบัวทองแล้ว

บอกว่าได้มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด

เป็นผู้หญิงวัยกลางคนแต่งตัวดีแหละ
ประมาณอายุสักประมาณห้าถึงหกสิบปี
เข้ามารื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้าน
ครั้งล่าสุดที่คนร้ายเข้ามาก่อเหตุก็คือนี่
มีนาคมที่ผ่านมานับเป็นครั้งที่แปด
รวมมูลค่าทรัพย์สินที่เสียไปเนี่ย

คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้ากลัวเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ก็เลยต้องร้องสื่อแบบนี้ค่ะ
ป้ามาสี่โมงเย็นสามโมงห้าสิบหนูขับรถออกจากบ้าน
ก็มาปีนตรงนู้น เดินเข้ามา

หนูอยากฝากถึงตำรวจนะคะ
ตามเรื่องให้หนูด้วยนะคะ
เพราะว่าหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาอีกเมื่อไหร่
คือมันแปดครั้งแล้วอะแล้วคือเนี่ยหนูก็เพิ่งไปแจ้งความมา
แล้วก็ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งหนูไม่อยู่แล้วเขาเข้ามาเจอคุณยายอย่างเงี้ย
แล้วอยู่คนเดียวอะแล้วเขาจะไปเอาอะไรไปสู้อะค่ะ

คุณตำรวจผู้พิทักษ์สันติราช
พิทักษ์สันติราชแปลว่าดูแลความทุกข์สุขของประชาชน

ท่านได้ยินเราอ่านข่าวอยู่ท่านไปดูด้วยนะคะ
นี่เป็นความเดือดร้อนค่ะเธอบอกว่าตอนนี้เนี่ย
สิ่งที่หายไปก็คือทรัพย์สินโดยเฉพาะเงินสดกว่า หกหมื่น บาท
พระเครื่องนาฬิกาแล้วก็เหรียญสะสมเพราะฉะนั้น
เธอบอกว่าไปแล้วไปรับอย่ากลับมาอีกเลยนะจน
ของข้างล่างเออไปเปิดสมุดตรงนั้น